เอาละค่ะผู้เข้าแข่งขันนักช็อปคนต่อไปของเรานะคะ

หุ่นของเธอน่าธนุถนอมมาก ๆ เลยล่ะค่ะ
ลมพัดนิดเดียวเธออาจจะปิวไปเลยก็ได้

ย
สวัสดีค่ะคนสวยสวัสดีค่ะ

ยุคนี้เขากำลังนิยมสาวอวบอย่างนี้

ง่ายแก่การมองเห็นเออเนอะแบบสะดุดตามากเลยอะ
เวลาเราอยู่บนเวทีอย่างนี้กลัวแบบคนข้างหลังมองไม่เห็นเราอะไรอย่างนี้
เราก็เลยต้องกินแบบให้ตัว ใหญ่ๆ ใช่แล้ว เด่น เด่น

ตัวเล็กนิดเดียวเอง ค่ะ

ตอนนี้ก็เป็นนักร้องอิสระค่ะ ค่ะร้องอยู่ที่ไหนบ้างคะ
แถวกรุงเทพเราเก็บเรียบ เห็นบอกงานดีมาก ใช่แล้ว ดีค่ะ
งานนี้ไม่เท่าติ๊บติ๊บดีกว่างานอีก

เราทำยังไงมีวิธีเรียกติ๊บยังไงบ้าง?
ก็ไม่มีอะไรมากก็หน้าตาดึงดูด
ผู้ชายเห็นแล้วเราก็แบบเปรี้ยวปาก

ก็มีบ้าง น้องชอบซื้ออะไรมั่ง

คนสวยไงเขียนคิ้วเขียนตาอะไรแบบนี้

อุ้ยถนัดมากค่ะ ยิ่งกว่าเครื่องสำอางก็ต้องเป็นของกินเนี่ยแหละค่ะ ถนัดมาก นะ
งั้นมาดูกันว่าคำถามมันจะเป็นอะไรนะคะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกบันเทิงอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

ฉันว่าเปิดเป็นคาเฟ่ครึ่งหนึ่งดีกว่าเจ๊
เอาคาเฟ่กลับมาบูมใหม่ดีกว่าเจ๊

เหรอแล้วมันจะทำให้รายได้เพิ่มขึ้นเหรอ?
เจ๊มันต้องลองดูของนี้ไม่ลองไม่รู้นะเจ๊

เดี๋ยวฉันไปเอาน้องเบาหวิวอะที่ร้องอยู่ชายคา

ตัวเรียกแขกหรือตัวกินกลับกับแขก
เจ๊แต่ว่าเบาหวิวอะเจ๊พอรู้จักไหมเขาเสียงดีป่ะไม่รู้อะ
เขาก็เสียงดีอยู่นะเออหนูหนูรู้จักน้องเบาวิวไหมคะ

แล้วเสียงเขาเป็นยังไงคะ โอ้ยสุดยอดสุดยอด

ออดิชั่นกับคุณเขาเลย คนที่ไม่ใช่แฟน
คะอะไรคะพี่ขี้เมาค่ะแบบแป๊บเดียวเมาก้นอยู่แล้วอะ

กินน้ำวันละ

ไม่ตอบเล่นไปตั้งคณะรับงานกันเถอะ

ตอนนี้ยอดวิวไม่เท่าไหร่แต่ว่ารายจ่ายถล่มทลายมาก

มาทางนี้ แล้วอุ้ย โอ้ยเสียโชคดีแล้ว มามา โอ้ เดี๋ยวนี้เป็นนักร้อง
ใครเจ้าของเนี่ย อะขอลอดท้องช้างหน่อยเร็ว อะไรฮะ
ท้องฟ้าที่ไหน เล่า น้องหุ่น บอบบางขนาดนี้ พิกกี้ พาย นัก ร้องค่ะ นักร้องโอ้ นักร้อง
เซ็กซี่ เดี๋ยวปัด เดี๋ยวก็ไปโน่ เฮ้ย เดี๋ยวมาจอดฉันเลย

โห เจ๊เจ๊
แต่มีข้อแม้นะเสียเขาเป็นคนซาดิส
ต้องตบต้องตีต้องกระทืบ
เอ่อตบตีกระทืบนานไหมคะ
จนกว่าจะคืนเงินเขาอะ เอาไหม แม่ ไม่เอาไป
ที่นี่นะมันจะมีเหรอ เดี๋ยวปรึกษาน้องบอลดีกว่าผมรู้จัก
เที่ยว คาเฟ่ไอพี่ วันนี้ผมยังไม่รับออดิ

มีคาเฟ่แนะนำบ้างไหม พี่ไม่ต้องไปไหน ร้านเจ๊เขาเพิ่งรี
Renovate ใหม่เป็นคาเฟ่ นี่มันพวกนี้นี่มา
ขายของ นี่เป็นคาเฟ่นี่ชื่อใหม่เสียงตาย
คาเฟ่ โอ้โห นี่นั่งไปไม่ต้องระแวงสะเก็ดระเบิดลูกปืนไปด้วยเหรอเนี่ย โอ้โหมันไม่อันตรายขนาดนั้นหรอกครับ

กินสามพันนี่มีของสมนาคุณอะไรไหม
มีฮะเป็นผลไม้รวม

ถ้าเป็นที่อื่นมันต้องเล่นนั่งตักกับข้าวแขก
เออ ตรงตั้งตัก เออ เฮ้ย ไม่มีหน้าตักจริงๆฮะ
เราไม่เอาแบบไปตามข้าวแขก ไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้อง

หนูมาวันนี้ป่าว
โอ้โหนักร้องมาแล้ว นั่งตัก นั่งตัก ใช่ ลองลอง ป๋าขาเรียกหนูนั่งตักได้นะคะ ป๋า

โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห นั่งมันแหงค่อยๆนั่งก็ได้คิดว่ารถแบ็คโฮคว่ำทับ เป็นไงฮะ

ใช่ครับนักร้องเป็นไงหุ่นดีไหมฮะ อืม

แตกแหวนแหวน เออนี่เป็นนักร้องจริง
วะเนี่ย เหรอ เสียงอย่างนี้ครับป๋า เสียงอย่างนี้ เสียงเหมือนตั๊กลีลา
เฮ้ย จริง ๆไม่ใช่นักร้องครับ อันนี้ไม่ใช่นักร้องไม่ใช่นักร้อง
ใช่นักร้องใช่ไหม อันนี้เพิ่งมาสมัครใหม่เดี๋ยวให้ให้ เดี๋ยวไป train ก่อนไป train ได้ได้ได้ ลักษณะจะเป็นคนก้าวร้าว รู้เรื่องก้าวแล้ว

แหมน้องเบาวิวของเราออกจะน่ารักและพริ้วขนาด
นี้แซวกันได้ยังไง ตอนนี้ไป
พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมา